พี่เขาอยู่วัด ท่านเลยเหงา

สิ่งที่ทำก็คือนี่โก๊งเบียร์แล้วก็ไปแชทนัดสาวในทวิตเตอร์
ใช่คือจะถามไงว่ากิจของสงฆ์เหรอหรือยังไง

ไปนัดมาหาหลวงพี่หน่อยหลวงพี่อยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้
อ่าสุดท้ายเจอซ้อนแผนสภาพเป็นยังไงไปดูครับ

อ้าวทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวทำไมหลวงพี่แก้ผ้าแก้ผ่อนเงี้ย
หลวงพี่ทำไมจีวอนสบงต่างหลุดลุ้ยหมดเลยหลวงพี่
ใช่ค่ะ โอ้ทำไมแก้ผ้าแก้ผ่อนเงี้ย
เอาแล้วผู้หญิงที่ออกมาล่ะทำไมถึงแต่งตัวแบบนั้น
ศรีกาที่แต่งตัวแบบนั้นนะคะ ก็นั่นแหละฮะนี่ครับนี่นี่นี่
อันนี้ภาพสว่างแล้วขอให้ดูเพราะว่าท่านนุ่งและนุ่งผ้าแล้ว
ตอนแรกท่านไม่ได้นุ่งเลยนะ นะครับเป็นภาพตอนที่ตำรวจสภ. ค่ะ
เมืองชายนาฏบุกเข้าไปที่กุฏินี่คือกุฏิวัด ภายในกุฏิวัด โอ้ย
อยู่ในพื้นที่ของวัดเลยพื้นที่วัดนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองชายนาฏ
ค่ะก็ไปเจอเมื่อสักครู่เห็นไหมศรีกาผู้หญิงใส่สายเดี่ยววิ่งออกมา
หอบเสื้อออกมานะฮะส่วนพระรูปนี้อายุยี่สิบสามปีเท่านั้น
โอ้โหพอเปิดประตูไปท่านสีหน้าสีตาถอดสีเลยครับนะ
ลนลานหาจีวอนมาห่มก็เข้าไปตรวจสอบในกุฏิ
ไปเจอกระป๋องเบียร์ดื่มไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วก็มีเงินอีกจำนวนหนึ่ง นะฮะ ค่ะ
พระหนุ่มรูปนี้บอกว่าอ๋ออัตมาเพิ่งบวชมาสามเดือน
ที่มาบวชเนี่ยต้องการมาแก้บนเฉย
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอัตมาขอโทษสังคมและการทำให้เรื่องของพระพุทธศาสนาต้องเสื่อมเสีย
อันนี้ตอนเดินตามตำรวจออกมานี่พาไปอะไรคะ นี่ฮะ
ก็ศึกสิครับ พาไปหาเจ้าอาวาสกราบลาสิกขาเลยครับ เออ ค่ะอุ๊ย
แล้วอยากรู้ว่าคุณทัศนัยผู้หญิงที่ออกมาจากกุฏินั้นน่ะคือสรุปยังไงนะ
คือหลังจากเอาพระไปสืบก่อนใช่ไหม ตำรวจเจ้าหน้าที่ก็ไปถามผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าก่อนหน้านี้เธอเล่นทวิตเตอร์
มีผู้ชายคนหนึ่งทักมาแล้วนัดเจอกัน ตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าเป็นพระหรือเปล่า ค่ะ อ่า
แต่พอมาเจอเอ้าเป็นพระนะฮะคิดว่าเออถ้าเกิดปล่อยไว้แบบนี้เดี๋ยวพระรูปนี้จะไปทำกับคนอื่นแน่นอน
เลยขออุทิศตัวแล้วกัน โดยการแลกตัวเองเพื่อกำจัดมารศาสนา